การทำความดีนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเอง
ผู้อื่นไม่สำคัญและไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเป็นห่วง
หรือต้องรอคอยเขาด้วย
เมื่อได้ลงมือลงแรงกระทำแล้ว
ถึงแม้จะมีใครร่วมมือด้วยหรือไม่ก็ตาม
ผลดีที่ทำจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน
และยิ่งทำมากเข้านานเข้ายั่งยืนเข้า
ผลดีก็ยิ่งเพิ่มผูนมากขึ้น
และแผ่ขยายกว้างออกไปทุกที
คนที่ไม่เคยทำดี เพราะเขาไม่เคยเห็นผล
ก็จะได้เห็นและหันเข้ามาตามอย่าง
แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด